ท่านผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าเรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้
ไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์เราเกาะติดเรื่องนี้อย่างแน่นอน ใช่ค่ะ
อย่างที่ทราบนะครับคือเรื่องของโควิดสิบเก้าตอนนี้คนก็แน่นอนว่าเราหดหู่
เรากังวลว่าเออเมื่อไหร่มันจะหายสักทีนะเมื่อไหร่ที่จะฝ่าฟันไปกันได้สักทีนึง
มีอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งคือเรื่องของวัคซีนใช่ค่ะอันนี้แน่นอนสำคัญมากนะฮะ
สองก็คือเรื่องของการตรวจเชิงลุก ถ้าเราตรวจได้เยอะนะ ใช่ค่ะ
เราเจอผู้ที่ติดเชื้อแล้วกันออกมาจากชุมชนเนี่ยแล้วเอาไปเข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ย
มันก็จะลดการแพร่กระจายแพร่ระบาดของเชื้อได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น
ตอนนี้นะครับจุดสำคัญก็คือเรื่องของชุดตรวจเชิงรุก และปิดเทส ค่ะ
ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ เครือไทยรัฐนะครับไทยรัฐกรุ๊ป
เราได้มีปฏิบัติการตามนี้เลยนะฮะปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
ตรวจหาเชื้อ เพราะว่าตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ย
เรื่องของโควิดสิบเก้า ก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันสูงขึ้นทุกวัน
หมื่นคนอยู่แล้วในแต่ละวันนะครับผู้เสียชีวิตก็มีอย่างต่อเนื่อง
นอกจากวัคซีนจะเป็นหนึ่งในทางออกของวิกฤตแล้วนะครับ
การเร่งดำเนินการตรวจคัดกรองเชิงรุกนี่เป็นอีกหนึ่งมาตรการสำคัญ
ที่จะช่วยให้ไทยเนี่ยผ่านวิกฤตนี้ไปได้
ไทยรัฐกรุ๊ปนะครับซึ่งประกอบด้วยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐโลจิสติก
เราประกาศเจตนารมณ์ที่จะจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
ตั้งเป้าเริ่มต้นที่หนึ่งแสนชุดก่อน แต่เราจะหาให้มากขึ้นอีกนะฮะ ค่ะ
คือตอนนี้อย่างที่ทราบยังไม่สามารถไปหาซื้อแล้วไปตรวจกันเองที่บ้านได้ ใช่
เพราะต้องมีความเชี่ยวชาญด้วยในการใช้ชุดตรวจ
ท่านไปตรวจคัดกรองเชิงลุกได้ก็คือ
จุดหรือว่าสถานพยาบาลที่หน่วยงานภาครัฐเขาจะไปดำเนินการ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปมอบให้กับสองส่วนด้วยกันนะฮะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณวัชระวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มสายงานการบริหารส่วนกลางไทยรัฐกรุ๊ป
บอกว่าจุดเริ่มต้นของโครงการ นี้ เนี่ย ก็ในฐานะที่ ไทยรัฐเป็น สื่อ ที่อยู่เคียง ข้าง สังคมไทยมา ยาวนาน สถานการณ์ที่ รุนแรงแล้วก็น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมาก นะครับ ทางเรา ไทยรัฐกรุ๊ป ในฐานะที่เรา เป็นสื่อที่
เราไม่อาจนิ่งนอนใจต่อวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา
แน่นอนว่าไทยรัฐ เรานำ เสนอ ข่าว เราเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน ที่ทำ หน้าที่ สื่อ มาโดย ตลอด ก็อยากจะ เป็นอีก ค่ะ
สะท้อนความทุกข์ยากของประชาชนแต่เราจะลงมือช่วยเหลือในสถานการณ์นี้ด้วย
เพราะนอกจากวัคซีนแล้วการตรวจหาเชื้อให้ได้มากที่สุดนี่แหละ
เพื่อคัดกรองผู้ติดเชื้อออกจากผู้ไม่ติดเชื้อนี่แหละ
นะครับ เราก็เลย มี โครงการ นี้เกิด ขึ้นมาครับเพื่อ จะ หาจุด ตรวจนี่คือสิ่ง สำคัญที่จะ ทำให้เรา สู้กับ ศึกของโควิดสิบเก้า ใน ครั้งนี้ ได้นะครับ
ฟังเสียงคุณวัชระนะครับ เราเชื่อว่าการที่เรายิ่งตรวจได้เร็วและยิ่งตรวจได้เยอะเนี่ยจะยิ่งเป็นการแยกผู้ป่วยออกจากผู้ที่ไม่ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็น จะช่วยได้ในการที่จะหยุดการแพร่กระจายของโรคนี้นะครับ ซึ่ง พอเมื่อแยกได้แล้วเนี่ยการแพร่กระจายหวังว่าการแพร่กระจายจะน้อยลงนะครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันก็น่าจะลดลงคือไม่มากก็น้อยนะครับทางไทยรัฐก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ ช่วยสังคมในในรอบนี้ครับ
นี่คือภารกิจแรกของปฏิบัติการไทยรัฐฝ่ายวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อนะครับ
เราตั้งเป้าจะหาชุดตรวจและพิเทสหนึ่งแสนชุดในเบื้องต้นเนี่ย
เพื่อส่งมอบให้ถึงมือประชาชนคนไทยผ่านทางหน่วยงานต่างนะครับ
คุณจิตสุดาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
บอกว่าวันนี้ทีมไทยรัฐเนี่ยได้ประชุมวางแผนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสองหน่วยงานที่เราจะไปร่วมด้วย

ใช่ค่ะคือวันนี้เนี่ยคุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
ก็ได้มีการลงรายละเอียดปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
ร่วมกับทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.

คือปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ย
ไปร่วมกับสำนักอนามัยของกรุงเทพมหานคร

วิธีการก็คือเราจะไปร่วมนะครับในการที่จะส่งมอบชุดตรวจนี้ไปนะครับ

เราจะส่งไปก่อนแต่ตั้งเป้าในครั้งแรกเริ่มต้นโครงการเนี่ยจะให้ถึงหนึ่งแสนชุด
แล้วจะพิจารณาจัดหาบุคลากรทางการแพทย์ที่สามารถลงพื้นที่ไปช่วยตรวจคัดกรองประชาชนเพิ่มเติมให้ด้วย
เสมือนการเสริมกำลังพลให้กับหน่วยงานเดิมที่รับผิดชอบอยู่แล้ว
เดี๋ยวฟังนะฮะคุณจิตสุภาที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
เราก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่ช่วยให้ให้ วิกฤตในการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครั้งนี้มัน
มันผ่านพ้นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
ก็อยากจะเป็นเป็น หนึ่งในแรงขับเคลื่อนเนาะแล้วก็สืบสานปณิธานของผู้ก่อตั้งนะคะ
คุณกำพลวัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ที่เคยกล่าวเอาไว้ว่า
ไทยรัฐ อยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสก็คือควรจะตอบแทนกลับไปที่ประชาชนค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นความตั้งใจนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความตั้งใจของเรา
ช่วยส่งผลให้เราสามารถหยุดวงจรการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งเราก็ได้ผลสรุปในเรื่องของการประชุมออกมาแล้วนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ชุดตรวจกันทางไทยรัฐเราเนี่ยแหละค่ะก็จะนำชุดตรวจไปสมทบเพื่อให้การทำงานของสำนักอนามัยเนี่ยดำเนินการได้รวดเร็วขึ้นนะคะ
ส่วนทางสปสชเองเนี่ยก็จัดโครงการนี้ขึ้นมาก็เริ่มที่จะมีการตรวจคัดกรองเนี่ยตอนนี้ตั้งเอาไว้ที่สี่จุดตรวจแล้วก็จะเตรียมเพิ่มอีกห้าจุด
แล้วก็จะมีชุดตรวจเคลื่อนที่อีกสิบทีมให้สามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าใกล้ได้ง่ายขึ้นนะคะ
โดยทางไทยรัฐเองก็จะมีการกระจายชุดตรวจให้กับทั้งสองหน่วยงานหน่วยงานละ ห้าหมื่น ชุดค่ะ รวมเป็นทั้งหมด หนึ่งแสน ชุด แล้วก็จะพิจารณาจัดหาบุคลากรทางการแพทย์ที่จะสามารถลงพื้นที่ได้ไปช่วยคัดกรองประชาชนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ซึ่งไทยรัฐกรุ๊ปเองก็ตั้งความหวังไว้นะคะว่าปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อในครั้งนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จตามเป้าภารกิจที่เราตั้งเอาไว้
แล้วก็การระดมความช่วยเหลือพร้อมกับพันธมิตรต่างๆในครั้งนี้น่าจะเป็นก้าวแรกที่ดีของพันธกิจที่สำคัญด้วย
แล้วก็อยากที่จะเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งในสังคมที่จะ ร่วมยืนหยัดแล้วก็ร่วมกันพาประเทศไทยก้าวผ่านทุกวิกฤตไปด้วยกันนะคะ
หาเตียงด้วย ให้กับผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ติดเชื้อแล้วรอเตียงรักษาอยู่ ถูกต้อง
นะครับทางเพจของไทยรัฐนิวโชว์ด้วย